ต่ออีกหนึ่งความเชื่อดีกว่าค่ะแต่วันนี้เป็นเรื่องตัวเลขนะคะ
เขาบอกว่าดีเจบุ๊กโกะเนี่ยขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยล่าสุด สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ถวายทองคำห้าสิบสามกิโลกรัมเพื่อหุ้มยอดพระธาตุส่วนฐานที่พระธาตุพนมค่ะ
แล้วก็หายทองคำโบราณจึงบอกกับแฟนรายการให้ลุ้นเลขนี้นะ
ปรากฏว่าคนดูเนี่ยแห่ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกกันเยอะแยะเลย
แต่ส่วนตัวพี่บุ๊กโกะเองนะคะไม่ได้ซื้อจ้ะก็เลยไม่ได้รับโชคนี้นะคะ
มีคนโทรมาหาบุโกะนะพอดูรายการเสร็จใช่ไหมแชร์ข่าวสาวสองว่า

เราก็บอกเขาว่าให้ซื้อแค่สองเลขนี้สามห้ากับห้าสาม
เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ออกนะ
เขากรี๊ดดีใจเลยทุกคนส่งมาบอกขอบคุณหมด

ไม่ถูกค่ะเพราะว่าลอตเตอรี่ซื้อเลขอื่น
ซื้อเลขตัวเองไงสามห้าอายุไง
ดีใจที่เมื่อวานคุณผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาบ
ก็ถือว่าเมื่อกี้พี่แอฟบอกว่าบุโกะ
งั้นต่อไปเนี่ยบุโกะบอกบอกนะบอกเลขนะ